บีบแตร เมื่อวานนี้แน่เลยอะใช่ปะ เออ อุตส่าห์อุตส่าห์ทำมือแบบว่า ก็ให้

จำตอนนั้นได้ด้วยจับได้แล้วนะเขาว่ายังไงเดี๋ยวค่อยไปดูดูตอนตบก่อน

เจ้ามาจับนมข่อยจังไหน อืม ครับพี่ เจ้าเป็นบ้านข่อยว่ามีผัวให้หน่อยมาจับนมข่อยไหน
ไหนเบิร์ดน้ำแข็งดอมพูดเสมอว่าไม่สนับสนุนความรุนแรง
แต่ว่าผู้หญิงหลายคนเขาก็ตัดสินใจทำแบบนี้แล้วครับ

ใช่ เออ นี่แหละครับ เออ มาจับเฉยเลย กำลังจะหยิบตังทอนให้
นี่แหละผู้ชายคนนี้มาซื้อเหล้าไม่ต้องเล่าย้อนเยอะ
ซื้อเหล้าซื้อเหล้าเสร็จปั๊บแม่ค้าก้มหยิบตังทอน
หยิบตังทอนเสร็จปั๊บจับนมเขาก็โดนตบพัวพัวเสร็จปั๊บ
ผู้หญิงบอกห้าหมื่นบาทจ่ายมา
คือตอนแรกแค่บอกผู้ใหญ่บ้านไว้เป็นหลักฐาน
แต่ว่านางสาวเอไปแจ้งความแล้วเมื่อวานนี้ที่สพเมืองมหาสารคาม
แจ้งความกับลูกค้ารายนี้ตำรวจตามไปจับได้แล้ว
ชื่อนายปิ่นคำแท่งอายุห้าสิบสี่ปี
อยู่ตะบนท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ
นำตัวมาสอบสวนนะครับต่อหน้านางสาวเอเลยนี่มาแล้วสวัสดีครับ
นี่แหละครับมาแล้วนางสาวเอยืนยันยังไงเธอใจแข็งเธอ
ไม่อยากให้เป็นอย่าง นายปิ่นเล่าบอกว่า
ผมก็มาทำงานก่อสร้างอยู่ไม่ไกลจากร้านค้านี้หรอก
มันก็ซื้อของบ่อยเห็นแม่ค้าเสร็จปั๊บยังไงเห็นแม่ค้าแล้วไง
หลงรักเพราะผมเองก็ไม่มีครอบครัวอะไรเหมือนดอมนะนะครับ
ยังว่างอยู่วันนั้นเนี่ยดื่มเหล้าหมดไปหนึ่งขวดเล็ก
ขวดเล็กนี่น่าจะเป็นนะครับเหล้าใส หนึ่งขวดเล็ก ครับ
แต่อยากจะดื่มต่อทำยังไงมันติดลมติดลมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านที่เคยไป
เกิดอารมณ์ชั่ววูบ ย้ำนะน้ำแข็งในฐานะสุภาพสตรี
ผมทำไปผมทำด้วยความรัก ก็เลยเอื้อมมือไปจับนมแม่ค้า
มันเป็นเหตุเป็นผลไหม
คำสิว่าว เออเออเออเออแต่ยังไงก็ขอโทษแม่ค้าด้วยที่ทำไป
ทำโดยไม่ได้เอ้า เอายังไงเนี่ยพี่พี่ ปิ่นทำไมอะ
ตกลงพี่ตั้งใจหรือพี่ไม่ตั้งใจฟังพี่ปิ่นหน่อย
โทษที่ยังเพิ่นบ่หลายเป็นจังได ขอโทษข้างหน้าเพิ่นตัวแล้วขอโทษผมกลับอะไรนี่ ก็สิขอโทษอะไรนะครับ น้องนี่ขอโทษอะไร โอ้นี่ดูสายตาที่พี่พี่ปิ่นเขาเหลือบมอง
หน้าแบบนี้ก็ดูดูเขาชอบจริง
นะแต่ว่าพี่ชอบพี่ต้องเทียวไลท์
เที่ยวคือตามจีบสุภาพนะ
ไม่ใช่จะไปจู่ไปหมับเขาให้
ชวนกินข้าวนะครับกินกาแฟ
ค่ะนะกินไปแบบนี้นะครับไปตามขั้นตอน
ตำรวจแจ้งเขาหาพี่ปิ่นพี่ปิ่นก็ต้องรับสภาพไปนะ
กระทำอนาจารย์แล้วก็ถูกตำรวจดำเนินคดีต่อไปครับ